ต่อกันที่คู่นี้กำลังใจส่งถึงกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพี่แมวแล้วก็พี่นิโคล
หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะหลังจากที่มีข่าวแต่งงานฟ้าผ่าเปรี้ยงของคุณหนุ่มสอนรามไปเนี่ย
แล้วคนรักที่เพิ่งเลิกรากันไปอย่างคุณนิโครจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวค่ะพี่แมวก็เลยขอฝากกำลังใจถึงอดีตภรรยาไปหน่อยแล้วกันนะคะ
หลังจากที่อย่างที่ทราบไปว่าข่าวแต่งงานสายฟ้าแลบนะคะพี่แมวบอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้ค่อยได้พบได้เจอกันกับคุณนิโคลเท่า
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ถึงนิโคลแล้วก็เชื่อว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะผ่านเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไปได้อย่างดีค่ะ
มีภาพตอนที่เขาแต่งงานเนอะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

บอกตรงๆนะครับว่าเรื่องข่าวส่วนตัวเนี่ยเราไม่ยุ่งเลยแต่ว่าในความเป็นเพื่อนเราก็มันเหมือนมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มไม่พูดอะไรเลย
เพราะว่าเราก็เคารพในในความความคิดความรู้สึกของเขาไม่ไม่เข้าไปใกล้ก้าวก่ายอะไร แต่ว่าก็ก็มีบอกว่าเฮ้ยยูโอเคนะ
เขาก็รู้ว่าเราก็เป็นห่วงหวังดีแต่ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร
อืม แต่พี่นิโคไม่ได้แบบแสดงความอ่อนแออะไรกับตอนที่อยู่กับเรา อ๋อไม่ครับไม่
เขาฮาของเขาเขาสบายอยู่แล้ว
ค่ะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็พี่แมวผอมลงดิฉันไม่เจอเมื่อวานก็ถามอยู่แกปั่นจักรยานอยู่นะคะ ตอนนี้
แล้วก็แต่งงานใหม่แล้วมีชีวิตสมรสใหม่กับคุณแหนวนะคะ
เขาเรียกว่าชีวิตที่โตขึ้นก็แยกย้ายกันไปค่ะ